แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่ทุกคนรอคอยกับการตัดสินชะตาชีวิตของครอบครัวน้องจีนจากจังหวัดลำปางว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับกับคำถามสี่ข้อถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ตื่นเต้นไหมครับถามจริงจะฟังเฉลยแล้ว
ขอให้โชคดีนะครับกับคำถามสี่ข้อคำตอบสี่ข้อที่กำลังจะเฉลยในต่อไปนี้นะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องจังหวัดลำปางครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางคนปัจจุบันมีนามสกุลว่าอะไร

น้องเจเลือกตอบตัวเลือกที่สามสวาสตร์ธรรม

ถูก

ถูกไม่ถูก ถูกครับ
ว่าราชการจังหวัดลำปางคนปัจจุบัน

พศสองพันห้าร้อยหกสิบจนถึงปัจจุบันนะครับ
เพราะฉะนั้นได้รับทุนข้อแรกไปต่อชีวิต

เพราะว่าจริงแล้วไม่อยากให้ผิดเลยแม้แต่ข้อเดียว
ภาวนาว่าขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง

ข้อที่สองผมจะเลือกเฉลย

คำถามเรื่องนี้ก็คือ

เกิดปีคริสตศักราชใด

แม่เลือกตอบตัวเลือกที่สอง
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกครับ

ริงแล้วแม่ก็เกิดปีพศ
ซึ่งตรงกับคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดสอง

นี่คือสองข้อนะครับครึ่งทางที่เรามาในวันนี้
เพราะฉะนั้นครอบครัวของน้องจีนนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้สองข้อด้วยกัน

เป็นสิ่งที่สำคัญเราเอาใจช่วย
เพราะข้อต่อไปที่เหลืออีกสองข้อนั้นนะครับ
ภาวนาว่าขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง

และเราไปได้ลุ้นเงินล้านกันต่อนะครับ

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
มิวสิกวิดีโอเพลงคุกกี้เสี่ยงทาย
ที่มีแฟนคลับมาร่วมเต้นท่าโอนิกิริ
ถ่ายทำที่สถานที่ใด
น้องจีนเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ถูก
และคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ

มิวสิกวีดีโอนั้นถ่ายทำที่สวนสยาม

เราจะได้ลุ้นเงินล้านแต่ตอนนี้เราไม่ได้ลุ้นเงินล้าน
แต่ข้อสุดท้ายยังสามารถลุ้น

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

เขียนอยู่ที่เครื่องดูดเสมหะ

ถูก

เลขสี่

เลข

ท้ายของเบอร์โทรศัพท์นะครับ

นั่นก็คือเลขหนึ่งสี่สองสามครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของน้องจีนในวันนี้นะครับ

ทุนไปต่อลมหายใจและต่อชีวิตในวันนี้นะครับ
จีนน้องจีนคิดว่าหนึ่งหมื่นบาทเนี้ยหนู
ไปต่อลมหายใจตรงไหนก่อนได้ลูก
เอาไปใช้หนี้ให้พี่ชายหนูก่อนค่ะ

ค่ะ โรงพยาบาลค่ะ

เงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปทำข้าวโพดนานไหมกว่าจะได้แม่

สี่เดือนกว่าหรือไม่ก็เป็นปีเลย

เพราะฉะนั้นนะลูกมาเวทีนี้เห็นไหมว่ามันมีโอกาสอยู่ตรงหน้าเนี่ย
วันนี้ถึงเราจะไม่ได้เงินล้านกลับไป
แต่เมื่อมีโอกาสอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ข้างหน้าเรา
ที่พอจะเป็นช่องทางย่นระยะทางเข้ามาในการใช้หนี้
หรือจะเป็นทุนการเรียนก็ดี

สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยผมเห็นเลยนะครับว่า
แม่ยังมีลูกที่ดีพ่อมีลูกที่ดีนะ

ซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติภายในบ้าน
อย่าท้อนะพ่อนะครับ

ก็อย่าเพิ่งหมดหวังในเรื่องของการศึกษา
เราทำให้สุดความสามารถนะลูกนะ
รายการเกมต่อชีวิตของเราก็เป็นสะพานบุญให้
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้นะครับ

เป็นเพียงหนึ่งโอกาสในชีวิตที่
เรามอบให้กับนักสู้ทุกครอบครัว

อาจจะได้ทุนไปแก้วิกฤตชีวิต
หรืออาจจะได้ทุนไปบรรเทาวิกฤตที่เกิดขึ้นก็ตาม
แต่สิ่งหนึ่งครับที่ทุกครอบครัวมาบนเวทีแห่งนี้

ความเป็นต้นแบบในการสู้กับโชคชะตา
ถ้าเราช่วยกันให้กำลังใจครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้

ผมคิดว่าช่วยให้น้องได้เดินต่อ
ผมว่านี่คือความงดงามที่เกิดขึ้นในสังคมของเรานะครับ
ผมฝากอนาคตของเด็กคนนี้ไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ของคุณในการแก้วิกฤตชีวิตนะครับ
เพียงส่งเรื่องราวของคุณมาที่ เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิตพบกับ
และคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัล
ไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์
ซึ่งหนูจะมาเป็นทุน

ก็จะตั้งใจเรียนขยันทำงานเพื่อปลดหนี้ให้พ่อ